ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของสองหนุ่มเป็นเพื่อนรักกัน
ก็หนีอสมของหมู่บ้านที่เขาตรวจสอบเนี่ยนะคะ
อยากจะกินเหล้าค่ะก็หลบมาดื่มอยู่ที่กระท่อมในนานะคะ
กำลังนั่งดื่มอยู่เนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าอาการฝีเนี่ยกำเลิบ
น้ำหนองไหลแล้วเขาแก้ปัญหาด้วยวิธียังไงรู้ไหมคะ
ก็คือเอายาแก้ปวดขึ้นมากินแล้วกินไปเยอะมากนะคะ
กินไปสิบกว่าเม็ดสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตค่ะ
ที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมเป็นบ้านไม้ยกสูงใต้ถุนโล่งอยู่กลางทุ่งนา
ห่างจากหมู่บ้านประมาณสองกิโลเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปก็พบศพของนายบุญโฮมหรือนายด้วนสิริสุขค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่ในเปรยวนที่ผูกโยงระหว่างเสาบ้านนะคะ
สภาพศพนุ่งกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อ
ตำรวจสพสตึกเข้าตรวจสอบเบื้องต้น
ไม่พบบัตรแผลตามร่างกายไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะคะ
แต่มีจุดหนึ่งก็คือที่อันทะของผู้ตายค่ะ
มีลักษณะเป็นฝีแล้วก็มีหนองปนเลือดไหลออกมานะคะ
เพื่อนของผู้ตายซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเล่าแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเมื่อตอนเช้าเขาก็ชวนกันกับในด้วนนี่แหละค่ะ
ดื่มเหล้าที่บ้านกลางนาตรงนี้ด้วยกันคือจริงก็หลบออกมาแหละ
เพราะว่าเขาไม่ให้จับกลุ่มดื่มเหล้ากันเขาไม่ให้ดื่มกันนะฮะ
เพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะคะก็หลบมาดื่มกันตรงนี้
คุยคุยกันอยู่ในด้วนเนี่ยบ่นตลอดเลยนะคะ
ว่าไม่สบายเป็นฝีที่อันทะมีเลือดปนหนองไหลออกมา
แล้วปวดเหมือนจะเป็นไข้หลังจากนั้นนะคะ
กินเสร็จก็กินเหล้าต่อเพราะกำลังกินเหล้าอยู่
กินยาเสร็จกินเหล้าต่อผ่านไปประมาณสองชั่วโมง
ด้วนบอกอาการมันไม่ดีขึ้น ทำไงรู้ไหมคะ
กินยาเพิ่มไปอีกสี่สิบเมตรโอ้โห
กินไปอีกสี่สิบเมตรทั้งหมดเนี่ยห้าสิบเมตร
คุณชาตรีบอกว่าพยายามห้ามแล้วนะในด้วนไม่ฟัง
บอกว่าเคยเคยกินมาแล้วกินแบบนี้มาแล้วนะคะ
นี่ค่ะห้าสิบเมตรแล้วกินเหล้าด้วย
จนกระทั่งช่วงบ่ายเนี่ยกำลังจะเดินไปถามเลยว่า
เป็นยังไงบ้างปรากฏว่านายด้วนชักกระตุกนะคะ

มามากินเทละสองเม็ดได้ย่ำปวด เพิ่น ครับ